เอาล่ะคุณผู้ชมครับในอาทิตย์นี้มันมีเรื่องราวดีมากมายเลยจริง
แล้วก็ที่สำคัญมันตรงกับช่วงต่างวันสำคัญแล้วก็เทศกาลสำคัญ

แล้วก็อยู่ในช่วงของเทศกาลตรุษจีน
โอ้โหคุณผู้ชมครับหลายคนที่เขาอยากจะมีดวงได้โชคได้ลาบ
ในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ก็แห่แหนกันไป

วันนี้ค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้ครับ ก็เลย
ซื้อกันเพียบเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดอ่างทอง
บอกว่าเลขที่มันเกี่ยวข้องกับวันตรุษจีนแล้วก็วันวาเลนไทย
ขายดิบขายดีเกลี้ยงแผงเลยครับ

ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวดูว่ามีเลขอะไรบ้าง

เมื่อวานนี้เราไปสำรวจแผงแล้วก็ติดตามบรรยากาศนะครับ
การซื้อขายสลากินแบ่งรัฐบาลที่บริเวณหน้า
ธนาคารไทยพาณิชย์ ถนนเทศบาลสองตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
จุดนี้เป็นจุดใหญ่ที่พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เขาจะมารวมตัวขายกัน
ก็เป็นแหล่งซื้อขายที่ใหญ่มากในจังหวัดอ่างทอง
ตอนนี้เขาบอกว่ากลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับ
ในช่วงเทศกาลวันตรุษจีนที่มีการจับจ่ายซื้อของ
พร้อมกับหาเลขเด็ดกับเสี่ยงดวงในเวลาเดียวกัน

ตรงทั้งวาเลนไทยทั้งจุดจีนทั้งวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลด้วย
ใช่แล้วครับมีเลขเยอะเลย
เป็นเลขมงคลวันตรุษจีนอะไรแบบนี้
หรือว่าเลขวันวาเลนไทยเขาก็บอกว่าขายดิบขายดีขายเกลี้ยง
แต่ว่าเราก็ไม่กล้าฟันทงมันเป็นเลขอะไรล่ะ
ก็เลยไปถามกับผู้ที่เป็นแม่ค้าก็คือนางประภัย
จิตระวังอายุหกสิบสามปีแม่ค้า
ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เล่าให้ฟังว่า
ช่วงนี้นะครับประชาชนได้ไปหาเลขเด็ดเลขมงคล
เพื่อนำไปเสี่ยงดวงซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลกันจำนวนมาก
งวดนี้ประชาชนหาซื้อเลขวันตรุษจีน
ก็คือวันที่สิบห้าแล้วก็วันวาเลนไทยวันที่สิบสี่
รวมทั้งหนึ่งหกก็ซื้อด้วยเหมือนกัน
คือ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เนี่ยซื้อหมดเลย

ที่หาซื้อกันจนหมดแผงแล้วก็ทำให้ร้านขายสลากกินแบ่งรัฐบาลกลับมาคึกคักอีกครั้ง
หลังจากที่เขาบอกว่าก็เงียบเหงามาหลายงวดนะ
ก็ไม่ค่อยมีอะไรตื่นตาตื่นใจไม่รู้จะซื้อเลขไหนอะไรแบบนี้
คือพอมันเป็นเทศกาลอะไรอย่างนี้พอคนที่ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรก็
ซื้อเลขวันนี้แล้วกันวันนั้นแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยอืมครับ

ถ้าดวงดีก็ถูกไปแต่ถ้าดวงไม่ดีก็โดนอีกแล้ว
เราไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็เป็นการช่วยเหลือรัฐบาลนะ
เงินที่เราจ่ายไปเนี่ยเขาก็เอาไปพัฒนาส่วนนู้นส่วนนี้

ผมพูดตรงอย่าไปทำแบบนั้นเพราะมันผิดกฎหมาย
คุณรู้แล้วทำไมยังทำอะ
ไม่ลือพูดอย่างเงี้ยลือซีซัวเนี่ยพูดอย่างเงี้ยไม่ได้นะ

ไม่มี ไม่มี ไม่เลย ไม่มีนะ ไม่มี

การซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เรื่องของตัวเลขก็แบบ